เส้นใต้เมืองไทยวันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในแวดวงของคณะสงฆ์นะครับ
ล่าสุดนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยว่าท่านนายกนั้น
มีการส่งหนังสือมาให้ร่วมกันหาทางออกนะครับกรณีความขัดแย้งของคณะสงฆ์
เพื่อแก้ปัญหานี้แล้วก็สร้างความชัดเจนของทั้งสองฝ่าย เพื่อให้มีความผ่อนคลายลงจากปัญหานี้นะครับ
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดสามพระยาครับ

ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ส่งข้อความให้กับนายสุวพันธ์ค่ะ
โดยก็ได้มอบหมายให้ไปแก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้งของคณะสงฆ์ที่เกิดขึ้นให้มีการผ่อนคลายค่ะ

นายสุวพันธ์
กล่าวระหว่างเป็นวิทยากรบรรยายถวายความรู้แด่พระสังคาธิการผู้เข้ารับการฝึกซ้อมอบรม
เพื่อแต่งตั้งเป็นพระอุปชาวัดสามพระยาว่า
นี้มาให้ทุกวันในฐานะที่ตนเองรับผิดชอบสำนักพระพุทธศาสนา

สุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษ
นายกรัฐมนตรีก็ได้ส่งข้อความมาอีกค่ะ
โดยได้กำชับให้ตนเองไปหาวิธี
เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจสถานการณ์
ผ่อนคลายและยุติลงไปสู่จุดที่ควรจะเป็นค่ะ
แต่ทั้งหมดนะคะนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่า
ยังมีความเคารพคณะสงฆ์เป็นที่สุด

ต้องจัดให้มีการดีเบตออกสื่อค่ะ
ผมไปหา ทางออก ทางออกของท่านเนี่ยท่านบอกว่าอยู่ บนพื้น ฐานอย่างนี้ ว่าหนึ่งอะท่านเคารพ คณะสงฆ์ อย่างยิ่งเลย ไม่ไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิด อะไรกัน สอง เนี่ย ไม่อยากให้ ความ เห็นที่แตก ต่างมันขยายตัเอ่อ ถ้าผมให้เวลาสิบนาที ต้องแสดงอาการให้ผมเห็น ครับว่า ไม่ไหว ที่เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสผมก็นึกว่าสบายดีนั่นสิครับ สิบนาทีนะครับสิบนาที นะครับ ทุกคนครับ ว
นะครับแล้วก็อยากให้เกิดความเข้าใจ
ว่าจะทำพิธียังไงที่มันจะเหมาะ
อาจารย์วิษณุก็บอกว่า ลองดูซิว่า
เพื่อคือหาทางไม่ได้

ชุมนุมนะอย่างเดียวนะคุยกันเรื่องของการปฏิรูป
การส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาให้เข้มแข็งขึ้น

ทางนี้ค่ะ นายสุวพันธ์ก็ยังย้ำภายหลังจากการบรรยายแล้วเสร็จค่ะ
ถึงเหตุผลที่ไม่ต้องการให้มีการดีเบตค่ะ
เพราะไม่ต้องการให้ความเห็นที่แตกต่างขยายตัว
และพระสงฆ์บางรูปไม่พร้อมดีเบตขณะที่บางรูปก็พร้อมค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้หารือกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ว่าจะใช้วิธีการพูดคุยหารือทำความเข้าใจกับคณะสงฆ์หลายฝ่าย
รวมถึงการปฏิรูปพระพุทธศาสนาด้วยซึ่งจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะนายสุวพันธ์ยังปฏิเสธ
นำเข้าผิดกฎหมายรวมถึงเงินที่สหกรณเครดิตยูเนียน
คลองจันทร์ถวายให้กับวัดธรรมกายโดยกล่าวสั้นว่าต้องกลับไปดูรายละเอียด
เพราะเป็นเรื่องข้อกฎหมายที่กระทบกับหลายส่วนค่ะและยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้น
พระผู้ใหญ่หลายรูปได้แสดงความเป็นห่วงซึ่งตนเองค่ะในฐานะที่รับผิดชอบก็หนักใจค่ะ
แต่ยืนยันว่าทุกปัญหามีทางออกแต่จะต้องใช้ระยะเวลาค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะนายสุวพันธ์ก็ยังชี้แจงด้วยว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ
จะมีการเดินทางของพระสงฆ์หลายรูปไปร่วมปฏิบัติธรรมที่พุทธมณฑลค่ะ
โดยจะเป็นการปฏิบัติธรรมตามธรรมเนียมปฏิบัติเนื่องในวันมาคบูชา
ไม่ได้เป็นการเพื่อเดินทางไปชุมนุมแต่อย่างใดค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดสามพระยาค่ะ